คือช่วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่มีการให้สัมภาษณ์นะคะ

เพราะเป็นเรื่องของตัวบุคคลก็คือตนเอง
แล้วก็ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นในอุดมการของก้าวไกล
ช่วยผลักดันพักและนโยบายของพักต่อไป
ช่วงหนึ่งเมื่อกี้นี้เราจะเห็นว่ามีน้ำตาไหลออกมาด้วย

เดี๋ยวหลังจากนี้ต่อไปก็ขอให้ไปชี้แจง
แล้วก็ไปฟังคำวินิจฉัยของปปช.
ตามที่มีคนไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบค่ะ
มันลำบากใจแล้วก็กระอ่วนใจที่จะพูดทุกครั้งครับ
ผมขอเรื่องนี้ขอไม่พูดได้ไหมครับ
เพราะว่าเพราะว่าผมอยากให้กระบวนการนี้
ขอให้ไปอยู่ในส่วนสู่กระบวนการที่ผมต้องไปชี้
ที่ไปแถลงตรงนั้นผมว่าตอนปปชดีกว่าครับ

ก็อยากจะให้ทุกคนยังคง เชื่อเถอะครับว่าการสร้างสวัสดิการทั่วหน้า
เป็นนโยบายที่พรรคก้าวไกลพยายามดันอยู่
จะสร้างประเทศที่ทุกคนเท่ากันได้ อ่า นี่แหละค่ะ ครับอะ
เป็นบางช่วงนะฮะของการให้สัมภาษณ์นะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปรอสัมภาษณ์ใช่ไหม
แล้วก็ไปเจอทางผู้ช่วยสสคุณปูอัดเนี่ยนะครับ
คุณสุภาพบุรณสินนะครับกำลังใช้กรรไกรตัดป้ายหาเสียง
ส่วนที่เป็นโลโก้ของก้าวไกลออกจากป้ายครับ
เหลือไว้เพียงส่วนที่เป็นภาพของทางคุณปูอัด
ผู้ช่วยสสคุณปูอัดใช่ไหมคะ ครับ
ชื่อคุณสุภาพบูรณสินนะครับ
คุณสุภาพบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่าทำงานกับทางคุณปูอัดเนี่ยสามปีกว่าแล้วนะครับ
รู้จักกับผู้เสียหายทั้งสามคนแล้วก็เห็นว่าฝ่ายผู้เสียหายนั้น
แสดงออกในลักษณะชอบพอกับทางสสปูอัด
ก็เลยไม่เชื่อว่าจะมีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหา
และมองว่าการแตะเนื้อต้องตัวเป็นเรื่องปกติครับ
การกล่าวหาว่าคุกคามทางเพศนั้นรุนแรงเกินไป
มองว่าสอบสวนการสอบสวนเนี่ยไม่ควรจะทำกันแค่ภายในพรรค
แต่ควรใช้กระบวนการยุติธรรมครับ ถามว่ามันเป็นธรรมกับ
ยังชี้แจงประเด็นนี่แหละประเด็นที่ในโซเชียลนั้น
เอาเรื่องการโค้งเนี่ยนะครับ
ไปตั้งคำถามบ้างไปล้อเลียนบ้างอะไรต่างนะครับ
คุณปูอัดยืนยันบอกว่าเป็นการแสดงความจริงใจ
ตนเองที่ทำแบบนี้มานานแล้วครับทุกครั้งที่ลงพื้นที่จะโค้งคำนับครับ
เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าทุกคนนั้นเท่าเทียมกันสส สามารถที่จะเข้าถึงประชาชนนะครับ
เขาใช้คำว่าแตะต้องได้นะแล้วก็ไม่คิดว่าหลังจากที่ตนเองทำแบบนี้
จะกลายเป็นกระแสจนคนเอาไปวิจารณ์นะครับผู้สื่อข่าวก็เลยบอกว่าวันนี้จะโค้งก็ได้นะ
คุณปูอัดก็เลยบอกว่าไม่เอาดีกว่าเพราะเดี๋ยวจะกลายเป็นประเด็นนะครับ
นี่ขนาดพูดอยู่ตอนนี้เนี่ยยังเกือบเผลอลืมตัว โค้ง นะครับ เพราะ ว่าอ๋อปกติคือโค้งอยู่แล้ว ก็ทำให้พรรค เสียหาย มา มาก
คือผมเชื่อว่าคนจำนวนมากสงสัยครับนะครับทำไมคุณปูอัดถึงโค้งตีความกันไปต่างนานา
แต่ภาพที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้เป็นภาพเก่า วันนี้ไม่มีโค้ง เกือบเกือบ ภาพเก่า นี้มีแต่เกือบเกือบอยู่ เกือบอยู่นะครับ
คุณผู้ชมครับ นี่คือคืบหน้าล่าสุด กรณีคุณปูอัดนะ ครับ เชื่อเถอะครับ ว่าการสร้างสวัสดิการทั่วหน้า ค่ะ